คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องของวิญญาณผีไตหวนที่ว่าเขาจะเฮียน
คือมีคนไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งลอยอืดมาในแม่น้ำปิงที่เชียงใหม่
กู้ภัยจะเอาขึ้นฝั่งชาวบ้านบอกว่าไม่ให้เอาศพขึ้นฝั่ง
เดี๋ยววิญญาณจะมาเฮียนจะมาหลอกหลอนกัน

สุดท้ายกู้ภัยตัดสินใจลากไปสักสองกิโลครับ
ไปขึ้นไกลแหล่งชุมชนเพื่อให้ชาวบ้านเขาสบายใจ
สุดท้ายก็เอาขึ้นฝั่งได้เป็นผลสำเร็จนะครับ
นี่คือเป็นภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่
กู้ภัยมูลนิธิรวมใจเชียงใหม่
ก็นั่งเรือท้องแบนของเทศบาลนครเชียงใหม่

จากจุดที่พบศพต้องลากไปไกลถึงสองกิโล
เพื่อนำร่างของผู้เสียชีวิตที่ลอยอืด
ไปขึ้นฝั่งไปขึ้นที่นู่นเลยฮะ
ท่าน้ำหลังวัดขจาวนะฮะตำบลฟ้าห้าม
เพราะว่าตำรวจสพช้างเผือกเนี่ยตอนแรก
ก็มีคนแจ้งไปว่าเนี่ยนะไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งลอยอืด
มาในแม่น้ำปิ่งที่บริเวณด้านหลังวัดสันทราย
ต้นเกาะนะฮะที่ตำบลฟ้าห้ามนี่แหละ
ก็ประสานกู้ภัยนำศพขึ้นมาชนะสูตร

ชาวบ้านไปไปมุงดูไม่ยอม
ไม่ให้กู้ภัยนำศพขึ้นที่บริเวณท่ามเรือด้านหลังวัดตรงนั้น
ทำยังไงดีล่ะก็ปวดหัว
พอจะไปขึ้นท่าใกล้กันที่บริเวณบ้านท่ากระดาษ

เพราะว่าวิญญาณผีตายโหงมันจะเฮียนมาก
เอาขึ้นตรงนี้เดี๋ยวมันจะมาตามหลอกหลอนกัน
ไม่เอาไม่ยอมนะฮะสุดท้ายทำยังไง
ต้องใช้เรือท้องแบนลากศพไปตามลำน้ำปิง
พาไปอีกสองหมู่บ้านเป็นระยะทางถึงสองกิโล
แล้วให้ไปขึ้นนู่นนะฮะที่บริเวณท่าของวัดขจาว
ไปฟังเสียงกู้ภัยในการทำหน้าที่เก็บศพนี้หน่อยนะฮะ
กระดาษครับผมเป็นเป็นท่าเรือหลังวัดครับ แล้วทำไมไม่เอาศพขึ้นที่นั่นนะ พอดีมีชาวบ้านเขาให้มาขึ้นที่นี่ครับ เพราะว่าเนี่ยมันมันเป็นบ้านคนครับ อืมแล้วเราต้องลากศพมาไกลไหม ประมาณหนึ่งกิโลกว่าครับ ครับ ลากมาขึ้นที่นี่ครับขึ้นท่าวัดครับ หนึ่งกิโลกว่า อ๋อเอาเรือลากมา นี่ฮะลากๆมาหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลกว่าเกือบสองกิโลเนี่ยนะฮะ
พอกู้ภัยนำศพขึ้นมาบนฝั่งเสร็จตรวจสอบบอกว่าเป็นผู้ชายอายุสักประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปี
สวมเสื้อเชิดแขนยาวลายสก๊อตสีขาวดำนะทับด้วย แล้วก็สวมมีทับ
เสื้อยืดคอกลมสีแดงอยู่ข้างในกางเกงขายาวสีน้ำเงินแล้วก็มีถุงเท้าสีดำ
รองเท้าผ้าใบสีขาวด้วยใครเป็นญาติตรวจสอบด้วยนะฮะในตัวเนี่ยไปเจอธนบัตรแบงค์ยี่สิบหนึ่งใบ
ไม่พบหลักฐานบัตรอะไรที่แสดงตัวว่าเป็นใครมีฝาเครื่องดื่มเต็มกระเป๋ากางเกงไปหมดเลย
มือซ้ายนะในศพนะยังถือถุงพลาสติกแล้วข้างในก็เป็นขวดเปล่า
เป็นถุงที่มีเครื่องดื่มชูกำลังอยู่และคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองวัน
เมืองต้นตำรวจก็สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะเมาครับเมาเหล้าครับแล้วก็พลัดตกน้ำ
หรือจะกระโดดน้ำปิงจากสะพานวงแหวนรอบนอกนะฮะรอบสามเพื่อเป็นการฆ่าตัวตายก็ได้
ก็เป็นสองจุดที่ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะล่าสุดก็มีการนำศพไปส่งให้กับแพทย์ภาควิชานิติเวชของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ชนสูตรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ประกาศว่าใครญาติหายหรือสงสัยว่าเป็นญาติของตนเอง
ก็ไปตรวจสอบได้นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเป็นชายไทยอายุหกสิบห้าถึงเจ็ดสิบปี
สภาพศพที่เจอนั้นสวมเสื้อเชิดแขนยาวลายสก๊อตสีขาวดำข้างในเป็นเสื้อยืดคอกลมสีแดง
กางเกงขายาวสีน้ำเงินแล้วก็มีถุงเท้าสีดำรองเท้าผ้าใบสีขาวญาติของใครแต่งกาย
แบบนี้หายออกจากบ้านไปไปตรวจสอบได้ที่เชียงใหม่เลยนะครับ นะฮะ